ต่อเนื่องเลยนะคะเรื่องของยาเสพติดมีทุกแห่งหนตำบลเลยค่ะ
ที่มหาสารคามลุงคนหนึ่งอายุหกสิบสี่ปีแกแสบมาก
เอาวัวมาบังหน้าเอาวัวมาบังหน้าทำทีว่าเปิดฟาร์มเลี้ยงวัวค่ะ
แต่จริงจริงแล้วขายยาบ้าค่ะแล้วเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่ไปแบบนี้นะคะ
ส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจโรงพักกัมพีค่ะ ไปตรวจสอบฟาร์มเลี้ยงวัวแห่งนี้แหละ
อยู่ที่บ้านเป้าตำบลกำพีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยเขาไปสืบทราบมาว่า
นายสากลแสนหวั่นดีอายุหกสิบสี่ปีพฤติกรรมคือลักลอบจำหน่ายยาบ้า
โดยเปิดฟาร์มวัวบังหน้าแต่ไม่รอดนะคะ
คืออะไรรู้ไหมเห็นไหมเห็นไหมทำเป็นเดินกระเพกกระเพก
สากลแกล้งเป็นคนพิการเดินไม่สะดวกแขนขาอ่อนแรง
แต่พอรับหลังเจ้าหน้าที่ค่ะสากลแกทำยังไง
ล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบถุงพลาสติกสีชมพู
ที่มียาบ้าซุกซ่อนอยู่หกสิบเจ็ดเมตรโยนทิ้ง
จังหวะนี้เจ้าหน้าที่ถ่ายได้
ตอนแรกสากลบอกว่ายอมจำนวนฟ้าดินแยกเราไกลกัน
แต่ต้องจำนวนด้วยหลักฐานด้วยนะคะ
เพราะเจ้าหน้าที่ถ่ายได้แบบนี้สุดท้ายโดนจับค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พูดตรงนะถ่ายไว้แล้วเห็นกันทั้งตอนโยนเลย ชอบความเจ้าหน้าที่อะ
สุดยอดมากต้องอย่างนี้แหละค่ะเดี๋ยวนี้ทำอะไรต้องมีหลักฐานนะคะโดยเฉพาะเรื่องของคลิปเนี่ยก็มัดตัวได้เลยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยสากลพอยอมรับแล้วนะคะยอมรับสารภาพแล้ว
บอกว่าสั่งซื้อยาบ้ามาจากพ่อค้าชาวลาวในราคาถุงละ ห้าพัน บาท
สั่งซื้อครั้งละสิบถุงตอนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายสากลเดินไปขึ้นรถ
เพื่อส่งตัวไปดำเนินคดีนะเจ้าตัวเดินได้สะดวกแขนขาไม่เปรี้ยไม่อ่อนแรงค่ะ
หายเป็น เออไม่เนียนต้องไปเรียนมาใหม่นะสากลนะแต่อย่าเรียนเลย เมื่อกี้กระเพกกระเพกไม่ใช่เหรอ
ถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วทำผิดนะ นะคะ ครับ